คุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งคดี
เป็นคดีที่ผู้ต้องหาหลบหนีออกจากห้องขัง
ที่สพสวีที่จังหวัดชุมพร
เรื่องนี้ทางตำรวจเองก็ต้องมีการสืบสวนสิบเวรนะครับ
ในการไม่ปิดห้องขังทำให้ผู้ต้องหา

และท้ายที่สุดนะครับตำรวจก็ตามจับตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีได้แล้วนะครับ
กรณีมีผู้ต้องหาหลบหนีออกจากห้องขัง
บนโรงพักษพสวีจังหวัดชุมพรเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยผู้ต้องหาคนดังกล่าวชื่อนายอภิชาติกระหม่อมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ชาวตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกง
แล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ที่กรุงเทพมหานคร

จากนั้นก็ต้องส่งตัวไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือที่สพสวีที่จังหวัดชุมพร
ปรากฏว่าในการส่งตัวไปที่สพชวี
หลบหนีออกจากห้องคุมขังได้นะคุณนะครับ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าห้องคุมขังไม่ได้ถูกปิดไว้
หรือเจ้าหน้าที่หรือสิบเวรมีความจงใจมีความตั้งใจ
ในการเปิดห้องให้ผู้ต้องหาหลบหนี
เรื่องของทางตำรวจต้องสอบตำรวจก็เดี๋ยวดูต่อไป
แต่ว่าเรื่องของการตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพสวี
และตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนับร้อยนาย
ก็ยังระดมกำลังออกติดตามไล่ล่าผู้ต้องหาคนดังกล่าว

พันธุ์ตำรวจเอกคำสิงศรียาภัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสวี
เปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีถูกจับตามหมายจับที่กรุงเทพมนคร
ตำรวจเดินทางไปรับตัวมาจากสนลาดกระบัง
เพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีในข้อหาช่อกงทรัพย

โดยพอมาถึงที่สพสวีช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายน
หลังจากถูกนำตัวเข้าคุมขังแล้วปรากฏว่าสามารถหลบหนีออกไปได้
ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่เก้ามิถุนายนนั่นเองนะครับ
ส่วนสาเหตุการหลบหนีออกไปนั้นเบื้องต้นทราบว่า
เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการปิดประตูห้องขัง
ส่วนจะมีเจ้าหน้าที่หรือสิบเวรที่รู้เห็นเป็นใจ
หรือไม่อย่างไรขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่
รวมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพราะจำเป็นต้องมีหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีอาญา
ต่อเจ้าหน้าที่เรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
และในขณะนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้สนที่กำลังออกติดตาม
ค้นหาผู้ต้องหาที่หลบหนีเพื่อให้ได้ตัวมาโดยเร็ว
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสายของวันนี้เอง
ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่หลบหนี
จากห้องขังสพสวีได้แล้ว
ไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหลังสวน
ก่อนหน้านี้ตำรวจประสานกับแผงทุเรียน
เพราะว่าผู้ต้องหาบรายนี้อดีตก็ประกอบอาชีพ

ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามเพื่อนร่วมอาชีพนะฮะ
ว่ารู้เบาะแสของผู้ต้องหารายนี้หรือเปล่า
ผู้ต้องหาบรายนี้ชอบไปที่ไหนอย่างไร
กระทั่งสืบทราบได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ย

โดนเจ้าหน้าที่เข้าไปรวบตัวเลยทันทีนะคะ

และจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องต่อไปก็คือการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละครับ
การตรวจสอบว่ามีการบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
หรือมีความจงใจในการปล่อยผู้ต้องหาหลบหนีหรือไม่นะครับ
ค่ะก็ต้องดูเรื่องของหลักฐานด้วยนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้ว่าจะต้องดำเนินคดีอาญา
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่อไปหรือเปล่า
กำกับตอนนี้เต้นเลยล่ะฮะ
กำลังตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดเลยนะครับ